ยังมีอีกหนึ่งเรื่องคุณอ้ำพัชราภาฉันข้ามไปได้ไง

เขาเรียกนะพี่เอสุภาชัยกับคุณอ้ำพัชราภา

ไม่พอค่ะล่าสุดนะคะเอาคุณแม่มานั่งด้วยเลย

เรื่องเก่าสมัยที่แบบว่าพี่เอไปนอนบ้านพี่อ้ำ

แล้วแม่ทักท้วงยังไงไปฟังคลิปเลยค่ะ

เมื่อก่อนนะครับแม่ก็บอกว่าอ้ำอ้ำอ้ำ

แล้วแม่บอกว่าอ้ำทำไมเอาผู้ชายมานอนบ้านล่ะลูก

เราก็ยังเชื่อเขาไม่ได้ แล้วฉันก็ไปเดินห้างกับเธอไปทำเล็บกับเธอข่าวก็ไม่
ว่า เสียเลี้ยง เสียเลี้ยง

คุณแม่ก็แบบว่าเป็นห่ วงอะ พูดตรงๆยัง้ ไม่ ค่ะ โอ

แต่ว่าพี่เอเนี่ยก็ไปหลอกคุณแม่ของพี่เอกทีนะ
ว่าตอนนี้ทุกอย่างคือสวมบทบาท